นี่แหละฮะมาดูคดีของภูมิกับโจ้บ้าง
ทางผู้บังคับการกองปราบนะครับท่านบอกว่าสอบปากคำ
แล้วนะชุดจับกลุ่มเนี่ยนะครับทั้งหกนายคือร่วมจับจริง
ร่วมจับจริงแต่จะมีความเกี่ยวข้องในการทำร้ายคือเอา
ถุงคลุมหัวผู้ต้องหานายมาวินจนตายหรือเปล่าเนี่ย

ส่วนเรื่องของโรคไบโพล่าของทางอดีตภูมิกับโจ้

ท่านผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยบอกว่า
คดีที่อดีตภูมิกับโจ้กับพวกเจ็ดคนนะฮะ
ซ้อมและทำร้ายนายมาวินคดีค้ายาเสพติดนะครับ

ก็สอบสวนแล้วตำรวจหกนายเป็นชุดจับกลุ่ม
เป็นการสอบในฐานะพยานครับและให้การเป็นประโยชน์ซะด้วย
ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์การจับกลุ่มจริง
และควบคุมผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดมาสอบปากคำจริง
แต่หลังจากนั้นจะมีพฤติการอย่างไรต้องตรวจสอบในรายละเอียดครับ
ส่วนทั้งหกนายเนี่ยจะเข้าข่ายความผิด
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ยังชี้ไม่ได้

ส่วนการขยายผลเส้นทางการเงินของอดีตภูมิกับโจ้ที่ครอบครองรถหรูนะฮะ
ก็มอบหมายให้กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ

ว่าข้อมูลที่มีการเผยแพร่เผยแพร่กันตามสื่อจริงหรือเปล่า

จะรู้เห็นเป็นใจกับอดีตภูมิกับโจ้ด้วยหรือไม่
นะครับส่วนกระแสข่าวที่อดีตผู้กำกับโจ้เป็นไบโพล่านะครับ
อารมณ์แปรปรวนสุดคั่วนะฮะโรคนี้นะครับ
คือท่านบอกว่าขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ว่าเป็นก่อนหรือหลังนะฮะ
มีการรักษาหรือเปล่าจะมาอ้างแบบลอยเนี่ย
ตำรวจบอกไม่มีหรอกน้ำหนักทางคดีนะลองฟังท่านดูฮะ
เป็นตอนหลังอะไรเงี้ยต้องเป็นต้องเป็นอยู่ในในตอนแรกก่อนที่จะมาก่อเหตุเลย
กองปราบมีข้อมูลไหมจุดนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบ
หลักฐานทั้งหมดครับเราไม่มองข้ามประเด็นไหนครับ
หลายท่านอาจจะไม่รู้นะฮะนอกจากเป็นผู้ช่วยโฆษกสบค.
เป็นจิตแพทย์นะประจำอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ท่านบอกว่าไบโพล่าถือเป็นโรคที่รักษาหายได้
แต่ต้องรักษาต่อเนื่องถ้าผู้ป่วยก่อเหตุเป็นคดี
จะต้องดูว่าช่วงก่อเหตุนั้นมันอยู่ในระยะใดของโรค
ถ้ากระทำในช่วงที่โรคกำเริบก็อาจจะเอามาประกอบคดีได้
แต่ถ้าเป็นช่วงโรคมันสงบอยู่คือไม่แสดงอาการเนี่ย
จะเอามาใช้เนี่ยคงไม่ได้นะครับ
ซึ่งเหล่านี้ทางการแพทย์เขามีวิธีประเมิน
แล้วก็การก่อเหตุหรือการกระทำความรุนแรงเนี่ยนะครับ

ทำปั๊บไบโพล่าตบพัวก็ให้ไปทำคนเขาตาย
แล้วบอกไบโพล่าไม่ได้นะนะฮะ
ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันต์นะครับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ก็ตอบข้อสักถามกรณีอดีตภูมิกับโจ้
เป็นไบโพล่าเนี่ยจะรับโทษได้ไหมตามกฎหมาย
ท่านบอกว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบ
การที่ผู้กระทำความผิดจะไม่ต้องรับโทษ
ต้องเป็นกรณีที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบ
หรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลยเพราะมีจิตบกพร่อง

แต่ถ้าขณะกระทำการความผิดเนี่ยนะครับรู้ผิดชอบบังคับตัวเองได้
ต้องรับผิดเต็มตามที่กฎหมายกำหนด

แต่หากภูมิกับโจ้เป็นโรคจิตสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็น่าจะแต่งตั้งคนอื่นมาเป็นผู้กำกับตั้งแต่แรก
มาดูทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดกันบ้าง
เขามีการโพสต์เฟซบุ๊คครับระบุว่า
ด่วน ได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนคดีภูมิกับโจ้
เพื่อให้ปากคำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ขอให้นำคลิปหลักฐานที่ผมก็คือทนายตั้มเนี่ยเผยแพร่เนี่ย
มาสู่สำนวนการสอบสวนด้วย
ซึ่งจะมีการรายงานประเด็นที่สำคัญต่อไป
มาดูความคืบหน้าของคณะกรรมการสี่ฝ่ายที่ร่วมชนสูตรศพ
ผู้ต้องหาในคดีอดีตภูมิกับโจ้
คืออายการ ตำรวจแพทย์ฝ่ายปกครอง
ยืนยันตรงกันครับมาวินมาวินขาดอากาศหายใจจากการใช้ถุงคลุมหัวครับ
เมื่อช่วงเช้าผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่หน้าห้องที่เกิดเหตุ
หรือว่าห้องเชือดบ้านกาแฟ ภายในห้องปฏิบัติการ
เจ้าหน้าที่ยังกั้นแนวห้ามเข้าออก

แต่ด้านหน้าเนี่ยที่เป็นห้องปฏิบัติการ
ยังคงมีตำรวจสายตรวจหลายนายเข้าออกและปฏิบัติงานตามปกติ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามนะฮะว่าการทำงานของตำรวจชุดศูนย์ห้า
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่า
ทราบข้อมูลว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ไม่เจอชุดศูนย์ห้ามาปฏิบัติหน้าที่เลย
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกตาวสุภาพท่านรองผู้บังคับการ
กองบังคับการปราบปรามนะครับท่านเป็นคณะทำงาน
พนักงานสอบสวนด้วยบอกว่า เป็นการสอบปากคำตำรวจชุดศูนย์
ที่เหลือเจ็ดนายแล้วซึ่งประเด็นเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ
เบื้องต้นยังไม่พบบุคคลใดเข้าข่ายร่วมกระทำความผิด
กับอดีตภูมิกับโจ้นะฮะกับพวกที่อยู่ในห้องนั้นตอนเกิดเหตุ
ยังไม่มีการออกไหมจับใครเพิ่มเนื่องจากยังต้องเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำ
เพิ่มเติมอีกในบางประเด็นแล้ววันนี้แหละนะ
จะเรียกสอบพยานรายอื่นอีกสิบรายยืนยันว่าคดีนี้ไม่ยาก
และมีหลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิดที่ชี้พฤติการชัดเจนฮะ
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพ
แล้วก็โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เอาเอกสารมาให้ปากคำที่
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จังหวัดนครสวรรค์ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยมาร่วมกับตำรวจนะครับ
มาสอบสวนบุคลากรของทั้งสองโรงพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ระหว่างส่งตัวนายจิ
หรือมาวินที่มารักษาตอนที่อดีตภูมิกับโจ้
พาผู้เสียชีวิตไปส่งที่โรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพ
พบนายมาวินยังนะครับไม่รู้สึกตัวนะไม่มีชีพจร
จึงต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็ฉีดยากระตุ้น

นั่นคือลักษณะการปฏิบัติหน้าที่ของหมอโดยปกติอยู่แล้ว
แม้ตอนนั้นนายมาวินเนี่ยจะกลับมามีสัญญาณชีพแล้ว
แต่ก็ถือว่าไม่ได้การไปเป็นการฟื้นคืนชีพนะฮะ
ไม่ได้คืนชีวิตนะครับแต่เขาสามารถเนี่ยฟื้นคืนชีพจรเท่านั้น
ส่วนข้อมูลของบุคคลที่ปล่อยคลิปเหตุการณ์นะฮะที่ทนายสิทธาเผยแพร่เนี่ย
นายพิริยะท่านอายการเห็นบอกว่า
ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาตัวคนปล่อยคลิป
เพราะหากนำคลิปดังกล่าวไปพิสูจน์ว่าไม่มีการตัดต่อก็สามารถใช้เป็นหลักฐาน
ประกอบสำนวนคดีได้ทันทีครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดคดีอดีตภูมิกับโจ้ฮะ